คุณผู้ชมเห็นอากาศเย็นช่วงปลายปีแบบนี้
ก็นึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวสวยกันแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ใบตองขอพาไปที่นี่ละกันจะไปชมความสวยงามแล้วอยู่ที่ไหนสวยงามขนาดไหน
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไปที่นี่นครราชศรีมาค่ะคุณไปโคราชนะคะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวในอำเภอพิมายช่วงวันหยุด
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความสวยงามของอุทยานไสงามค่ะ
ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาทุ่งสำริด
โอ้โหมากันคึกคักเลยช่วงนี้อากาศดีคุณ
ในช่วงหน้าฝนต้นไสเนี่ยเขาจะแผ่กิ่งก้านสาขา
คือขยายความสวยงามออกไปเพิ่มมากขึ้น
แล้วพอเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้

อุณหภูมิลดต่ำลงอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสเท่า

หนาวแล้วก็มีหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณอุทยานเลยค่ะ

อากาศเย็นคุณโคราชหนาวนะคะ
ใช่สำหรับต้นไม้ในอุทยานไสงามนะคะเป็นพืชยืนต้นชนิดหนึ่ง
มีชื่อพื้นเมืองว่าไซย้อยนะคะ
ก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงตั้งแต่สมัยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า
ได้เสด็จประพาสเมืองพิมายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็พระราชทานพระนาม
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ว่าไสงาม
นั่นเองนะคะแล้วก็ งามจริงๆแล้วก็ไซงามเหล่านี้ก็มีการแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงามายาวนานกว่าสามร้อยห้าสิบปีแล้ว งามสมชื่อ
ใช่ครับ ใช่แต่ปีนี้อากาศดีหนาวแล้วก็มีหมอกปกคลุมบริเวณอุทยานด้วย
อยากให้ไปเที่ยวชมความสวยงามของอุทยานที่นี่กันนะคะ
ความสวยงามนี้คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วย